ทีมชาติไทยกันต่อนะครับก็เน้นย้ำว่าตามข่าวสารที่ไทยรัฐได้เลย
เพราะว่าเราจะถ่ายทอดทั้งสองชุดยูยี่สิบสามนะครับชิงแชมป์
เชียรอบคัดเลือกแล้วก็ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึก
นะครับชุดใหญ่ไปดูกันก่อนครับฟุตบอลคิงส์ครับ
ก็ได้เบนจาบินเดวิสนะครับมาแทนที่ของชนาธิปสรงกระสินธ์จริงมีข่าวกันสักวันสองวันได้แล้วครับ
แต่ว่าเอกสารเพิ่งเรียบร้อยตัวของน้องเองก็เดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ
การซ้อมยังเน้นเรื่องของพละกำลังเป็นหลักนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะหยุดโปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มาทำร่างกายให้มันเท่ากันซ้อมชั่วโมงครึ่ง
ธีรทรก็บอกนะครับการร่วมงานกับอิชิอีกครั้งหนึ่งจะเป็นส่วนสำคัญเป็นประโยชน์ที่ดีกับทีมในครั้งนี้แน่
อาจจะแนะนำแท็กติกในในในสิ่งที่ทางทีมชาติไทยของเราขาดหายไปก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่ที่มาทำงานร่วมกันครับก็
เชื่อว่าก็จะได้ประโยชน์ได้ประโยชน์มากที่สุดกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ครับ
ส่วนเจ้า เช็คสุภ โชคสารชาติครับก็เปิดใจกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีนะครับ ยังไม่ เคยร้อง
ถึงภาพรวมหนึ่งปีที่มาอยู่กับทางซัปโปโรในศึกเจลีกครับ
เจ้าเช็คก็บอกว่าก็พอใจครับในระดับหนึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้มีโอกาสลงเล่นมากกว่านี้
เป้าหมายคืออยากจะพาทีมคว้าแชมป์สักหนึ่งรายการให้ได้ครับ
ไปฟังเสียงเจ้าเช็คกันครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับได้รับโอกาส มากมากขึ้น เราก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็คิดว่าอยากมีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ แต่โดยรวมก็ก็ถือว่า ก็ถือว่าพอใจครับผมถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะเติบโตในอาชีพของการเป็นนักฟุตบอล แต่ว่า ตอนนี้อยู่ซัปโปโรแล้วก็อยากจะพาซัปโปโรไปให้ถึงแชมป์ให้ได้สักสักแชมป์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ